ชัยเตะขวาวืดเอาเลยครับ
เก่งกาจพยายามจะเข้าในเฉลิมชัยตีด้วยซ้ายก่อนครับ

ด้านเฉลิมชัย การขยับ โอ้โหหลวมไม่ได้ครับหลวมก็มีลูกถีบ
จะเล่นงานฐานล่างก่อนครับเก่งกาจเอาแล้วครับศอกซ้ายของ
เก่งกาจ พยายามจะทิ้งด้วยศอกขวาอ้าวแม่หลวมครับ เจอเหวี่ยงทิ้ง
นี่แหละครับไม่มีอะไรที่แน่นอน
ผู้ชมครับ นี่แหละครับไม่มีอะไรที่แน่นอนครับถึงแม้ว่าจะเคยแพ้มาสองครั้งครับ
วันนี้เก่งกาจสอลุงวิไลไอ้ใบมหาการครับ
พลิกล็อกครับเอาชนะน็อกไปได้
หลังจากตัวเองนี่โดนนับโดนฟันศอกมาก่อนนะครับ
โอ้โห ดูครับเติมด้วยหมัดขวาแล้วล็อกใน
จังหวะวางแข้งขวาของเฉลิมชัยแล้วฟันด้วยศอกขวาเลยครับ

โอ้โหนี่ครับเตือนก่อนเหมือนกันครับทางด้าน
เจ้าเก่งกาดหันมาฟันเลยครับ